ปีไม่สายที่จะรักกันนะคะสำหรับคู่ของขวัญอุสามณีแล้วก็ก๊อฟพิชยะ
แต่ดูเหมือนว่าจะมีทั้งอุปสรรคแล้วก็ข่าวดราม่าเยอะแยะเหลือเกิน
เรียกได้ว่าเป็นมรสุมกันเลยดีกว่านะคะช่วงนี้
แต่ว่าทั้งคู่ค่ะเขาก็ควงกันฝากกระแสดราม่า
ด้วยการควงกันไปทำบุญพร้อมกับคุณแม่ของฝ่ายชายค่ะ

คิดอะไรอย่างเงี้ยใจเย็นแล้วหลังจากที่พี่เขาบวชมาพี่เขาก็เป็นผู้ใหญ่แล้วก็เป็นหลักที่พึ่งที่พิงให้ขวัญได้เยอะ เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน

ฉบับรักรีเทิร์นมาแล้ว หลังเกิดเหตุการณ์ชุลมุนระหว่างพี่สาวกับ
แกไนเซอร์ชื่อดังและหวานใจกอล์ฟพิชยะกลางงานอีเวนต์เปิดตัวผลิตภัณฑ์ของตัวเอง
ที่กลายเป็นข่าวคึกโครม และเพื่อเป็นการยืนยันย้ำชัดว่าลมพัดหวนรอบนี้มีความสตรองเพียงใด
นางเอกสาวขวัญอุสามณีและนักร้องนักแสดงหนุ่มก๊อฟพิชยะก็เลยขออัพเลเวลเติมความหวานให้กันและกัน
พร้อมกับแชร์ให้เหล่าแฟนคลับบนโลกโซเชียลได้รับรู้
อย่างล่าสุดที่ทั้งคู่ควงกันไปทำเรื่องราวดีไหว้พระทำบุญปล่อยปลา
ซึ่งแม้จะไม่ได้ไปกันสองต่อสองมีคุณแม่ปราศัยคุณแม่ของหนุ่มก๊อฟไปด้วย
แต่ก็ยังมีช็อตมุ้งมิ้งโมเมนต์หวานๆมาให้กองเชียร์ได้ฟินกันด้วยนะคะ